สวัสดีค่ะ รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
วันนี้วันพิษสุนัขบ้าโลกก็เลยจะต้องพาน้องหมาที่มีอยู่สองตัว
หายไปตัวหนึ่งค่ะ มาฉีดวัคซีนกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมก็เหมือนกันนะพาน้องหมาไปฉีดวัคซีนกันด้วย
แต่ช่วงนี้จะไปไหนมาไหนแม่มันลำบากจริงฝนเยอะฝนแยะ
คุณผู้ชมบอกก่อนนะฝนจะตกแบบนี้ต่อเนื่องยาวไปเลย
หลายคนถามว่าจะตกที่ไหนบ้างนี่ค่ะเกือบทั้งประเทศไปเลยนะคะ
หกสิบกว่าจังหวัดหลายพื้นที่แต่หนักที่สุดคือพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ ช่วงนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
ขออนุญาตแบ่งเป็นสองพื้นที่นะคะก็คือพื้นที่ทางตอนบนของประเทศ
และทางตอนล่างก็คือภาคใต้นั่นเองนะคะทางตอนบนช่วงนี้ค่ะ
ยอมความกดอากาศต่ำที่เขาเคยเป็นพายุดีเปรสชันและสลายตัว
ไหลรวมกับร่องฝนที่พาดผ่านตรงนี้ค่ะภาคอีสาน
แล้วก็ยาวขึ้นไปสักหน่อยนะคะขึ้นไปทางภาคเหนือ
ช่วงนี้เขารวมกำลังกันก็เลยทำให้ทางตอนบนของประเทศฝนหนักฝนเยอะ
ส่วนภาคใต้ฝนที่เกิดขึ้นนะคะก็เกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูนั่นเองช่วงนี้ก็กำลังแรงซะด้วย
ส่วนช่วงเช้านะคะฝนเนี่ยก็จะเกิดที่ภาคเหนือและภาคตะวันออก
และหลังจากนั้นกระจายไปทั่วประเทศคลื่นน่าห่วงเช่นเดียวกันนะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันจุดที่มีฝนสูงมาก
สูงมากกว่าสามเมตรนะคะจุดท่องเที่ยวต่างๆ
อย่าเพิ่งออกไปเที่ยวกันเลยนะคะอย่าเพิ่งตกปลา
อย่าเพิ่งดำน้ำอะไรต่างเลยนะคะส่วนพื้นที่อ่าวไทย
ทางตอนบนก็น่าห่วงเช่นเดียวกันจุดที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ